ถนนเส้นนี้นะถ้าไม่มีคนพวกนี้นะไม่มีไม่มีคนใช้แรงงานเนี่ยนะ

คิดให้ดีนะคนพวกนี้เหมือนไปหาเงินมาให้เรา
เช้ามาเขาออกไป ไปหากิน
ได้เงินได้ทองกลับมาก็มาใช้จ่ายอยู่ในบ้านเราเนี่ย
ทุกวันนี้ที่อยู่ได้เพราะแรงงาน
ทำให้พวกเราที่อยู่ คนพื้นที่ดีจริงๆเลย
มีเงินมีทองได้ใช้จ่ายได้
มีบางคนเนี่ยที่มาถามเนี่ยว่าทำไมคนอิสลามอยู่ที่กีบหมู
ไม่กินหมู แต่อยู่กีบหมู
ประวัติมันมาเลยนะมันมันไม่ได้ชื่อกีบหมูหรอก
มันชื่อปลีกหมู่ปีกหมู่มาทีนี้
เขียนกันไปเขียนกันมาไม่รู้อีท่าไหนกลายเป็นกีบหมู
ตีสี่ตีห้าเนี่ยเขาจะออกมายืนคอยแล้ว
เป็นที่รู้กันหมดว่าตรงนี้มีแหล่งขายแรงงาน
ก็ต่อรองกันราคาเท่าไหร่จ่ายสดเลยนะ

แล้วก็จะมีคนมาจอดรถเรียกเอา

ถ้าจะเอาเป็นช่างปูกระเบื้องหรือช่างปูนพวกนี้

คนไหนที่มีสามเหลี่ยมที่ติดกระเป๋ามา
หรือว่าช่างกระเบื้องก็จะมีแท่นตัดกระเบื้อง

แต่ขั้นต่ำหลักๆก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย
เขาจะมากันเลยตีสี่ครึ่งถ้าถึงสามโมงเช้า
แล้วก็คือบ้านห้องใครห้องมัน

ถ้าไม่แพงอะไม่พอค่าเช่าบ้านเขา
มากับคนอื่นเขาแหละมาหัดยืนดูเฉย
ไม่มีตังค์เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยู่บ้านรอ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้บ้างไม่ได้บ้างบางทีก็ได้

เป็นวัน

แล้วก็กลับห้องไปกันไปก่อน
ค่าแรงตรงนี้มันดีกว่าที่บ้าน
ที่อีสานหรือต่างจังหวัดครับ

ลูกสะใภ้คนเล็กให้
คนที่จะไม่ไม่ได้งานก็คือ
คนที่ได้งานวันหนึ่ง

ทีนี้ปากต่อปากก็จะไม่มีคนเอา

คนต้องดูเป็นนะครับว่าช่างจะเป็นยังไง
วันแรกก็อาจจะเสี่ยงดวงเอาไปก่อน
ว่าได้หรือได้จริงหรือไม่ได้จริง
คนที่มาอยู่แถวนี้เขาก็จะ หลักๆก็หาเช้ากินค่ำกันนะครับ
ก็จะมีห้องเช่ากันแบบฟรีแลนซ์อิสระ
เขาก็เลยต้องหาเช่าอยู่เองกินเอง
ไม่ต้องมีผู้รับเหมาแบบนี้ครับ
ห้องหนึ่งที่อยู่ได้ก็ไม่เกินสามคน

ค่าไฟยูนิตยูนิตละแปดบาท
ค่าน้ำก็ประมาณสิบบาทประมาณนี้
เดือนหนึ่งก็มีทั้งพัดลมอย่างเดียวนะครับ
เดือนหนึ่งก็สองร้อยสามร้อยได้อยู่ครับ

ค่ากินด้วยก็ วันหนึ่งก็สองร้อยสามร้อยอยู่แล้วครับ
ถึงจะค่าแรงกันเหมือนดูแพงแต่มันก็ได้น้อยอยู่ดีครับ
แต่ว่าผู้รับเหมาส่วนมากที่เขาจะมารับคนที่เนี่ย
มันต้องเป็นงานที่ด่วนแล้วก็ใช้คนเยอะ
ค่าห้องที่นี่ สองพันสามร้อย ของผมไม่จำกัด

กฎเกณฑ์ผมก็หนึ่งมาหากินนะ ห้ามทะเลาะเบาะแว้งกันนะ
ถึงเวลานอนต้องนอนนะ มีอะไรให้มาบอก
ไม่มีค่าเช่าก็ให้มาบอกผัดได้เมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่ที่จะมาจ่าย
บางครั้งนะผมอะมาตัวดำๆมาเนี่ยจ่ายสตังค์เนี่ยตังค์ไม่พอ
ผมต้องถามเขาเลยว่า คุณมีตังค์กินข้าวไหมตอนเช้า
ถ้าไม่มีเอาไป เอาคืนไป
ผมจะทำลักษณะอย่างนี้ผมทำเหมือนกับว่า
พี่น้องกันอยู่ร่วมกันมีอะไรพึ่งพาอาศัยกัน

ก็มีฮะจะว่าไม่มีก็มี
เหมือนกับว่ามาสร้างความเดือดร้อนมาทำเช้ามาทำให้รถติด

กินเหล้า คนเมา แล้วก็ ตีกัน
เหล้าน่ะที่บ้านคุณก็มีกินแล้วคุณมาที่เนี่ยคุณมาเพื่ออะไร
เพื่อมาทำมาหากินใช่ไหมแล้วคุณทำไมไม่ทำมาหากิน
คุณมากินเหล้ามาเมาสภาพอย่างนี้มันไม่ได้
ก็รู้สึกตรงที่ว่าเรา ไม่อยากให้เขาเป็นคนสภาพนี้
อยากให้เขาตั้งใจทำมาหากิน

เคยเคย อ๋อคือใช้ใช้งานทั้งวันเสร็จแล้วปุ๊บ
ใช่ ใช่ปกติเขาจะจ่ายตอนเย็นอย่างนี้เนาะใช่แต่เขาบอก
เดี๋ยวยังไม่เท่าแก่ยังไม่โอนนะ
ผู้รับเหมาเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารับเดี๋ยวผมจ่าย เออ
ตอนเช้าเขาก็ไม่มารับเราแล้ว เขาก็เบี้ยวเราไปแล้วหนึ่งวัน
ก็บางทีไปถึงหน้างานทำงานเสร็จตอนเย็นเขาบอกเขาจะจ่ายตังค์อย่างเงี้ย
เขาบอกเดี๋ยวเขาโอนให้เราก็เชื่อใจเขาแต่คนนี้เขาก็ไม่โอนรอแล้วรออีก
แล้วถ้าผมเอาทีมงานไปอย่างเงี้ยผมก็ต้อง support จ่ายค่าแรงให้ทีมงานก่อน
ก็มีหลายหลายเจ้าผมก็โดนมาสองสามเจ้าแล้วครับ
ค่าแรงที่นี่มันสูงรายวันวันละแปดร้อยเก้าร้อยผมไปรับงานเนี่ยไปรับถูกๆมันก็ตายผม
ถ้ารับแพงเขาก็ไม่ให้ทำแล้วถ้าเราไปเอาคนไปทำงาน สมมติว่าไปทำให้เสียเนาะ
บอกให้ผมหาคนงานไปปุ๊บเนี่ย เงินไม่ต้องกลัว เงินชัวร์
พอไปทำปุ๊บเนี่ยเอาตกเย็นมาไม่จ่ายแล้ว แล้วผมล่ะทำไงหาคนไปเนี่ย
เขาบีบผมดิครับเนี่ยถ้าไม่จ่ายเขาก็จะตีผมไงทำไงจำเป็นผมต้องหายืมเงิน
กู้เงินเขามาจ่ายคนงาน มีอะไรผมก็ไปจำนองหมดทุกวันนี้ไม่มีอะไรเหลือเลย
แต่ก่อนเนี่ยค่าเช่าเนี่ยผมไม่เคยผิด แต่ทุกวันนี้มันจะผิดวัน ทำไม
ก็เพราะเงินมันไม่เข้า แจ้งความฟ้องร้องอะไร ผมไม่เคยแจ้งความ
คือเราคิดผมคิดว่าอย่างนี้นะผมคิดว่า ทำบุญซะ แต่ก่อนอุ้ยทำงานนี่
ป๊บเดียวเงินน่ะง่ายคนงานก็หาง่าย ทุกวันนี้แย่ใครๆก็พูดว่าเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจไม่เศรษฐกิจ
ไม่ดี มันก็จริงนะของมันแพงเลยทุกวันนี้นะ น้ำมันก็แพง